มีแม่คนหนึ่งได้โพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
เพื่อขอรับบริจาคช่วยเหลือลูกชายที่ต้องการค่ารักษาพยาบาล
เนื่องจากถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายที่จังหวัดอำนาจริง
จนบาดเจ็บสาหัสตอนนี้อยู่ในห้องไอซียู
ส่วนความคืบหน้าเรื่องคดีนะครับ
มีผู้ต้องหาบางส่วนติดต่อขอมอบตัว
แต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามาพบตำรวจ

จากเหตุการณ์เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมาเวลาประมาณเที่ยงคืน
กลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนรุมทำร้ายร่างกายนายสิทธิชัยจันทบาลหรือนายแจ็ค

ปีบริเวณหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญ
อาการโคม่านอนไม่ได้สติในห้องไอซียู
โรงพยาบาลสัมภสิทธิ์ประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดและยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
เมืองต้นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดสมองและต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก
นางบุญล้อมจันทบาลผู้เป็นแม่จึงได้โพสต์ภาพลูกชายเพื่อวอนให้ผู้ใจบุญช่วยบริจาคค่ารักษา
ขณะที่ล่าสุดอาการตอนนี้นายแจ็คลืมตาได้เพียงอย่างเดียว
ส่วนร่างกายส่วนอื่นขยับไม่ได้กระโหลกและคออักเสบขั้นรุนแรง
จึงขอความเป็นธรรมกับตำรวจให้ช่วยเร่งจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
น้องนั้นอยู่ขั้นวิกฤตอาจจะมันมันไทยถ้อยแล้วตีถึก

ในสมองเมื่อนั้นแม่ไปบ่เป็น

ว่าเป็นลูกเจ้าของแล้วนะคือเรา

อยากให้คนร้ายมามอบตัวเบิร์ด
ซะหูว่าเจ้าของนั้นทำผิดหู
อยู่ว่าคือคนเห่าบ่ได้ผิดกันเป็นอย่าง
มาเหตุกันจำนี่ ต่อยมันทำรับผิดชอบที่

ต้องกล้ารับลูกผู้ชายอยากให้พ่อแม่
พ่อแม่ของคนหลายที่ทั้งหลายสิบกว่าคนที่มารุม

มันเป็นยังไงนะเขา

ขึ้นกันมาก่อนขั้นซ้ำเข้าใจนี่ไหมแม่
อยากเอาค้อนทุบทุบมันทุกคนเลยล่ะ

อยู่สภาพเดียวกันมันสิหุ่มว่าความรู้สึกของ

ที่ลูกชายเป็นแนวนั้น ด้านนายชวลิตเปล่ง
เติมผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าช่วง
กิดเหตุเป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนตัวเอง
นั่งอยู่ร้านฝั่งตรงข้ามและได้ยินเสียง
คนทะเลาะกันจึงออกมาดูและเห็นคน
จำนวนมากกำลังรุมทำร้ายอีกฝั่ง
เป็นกลุ่มของพี่ก็เยอะอยู่เหมือนกันครับ
เขาก็น่าจะสิบกว่าคนได้นะพี่

ลุมคนที่เขาโดนนะพี่ที่ผมเห็น
ตอนนั้นนะเหมือนเขา ไม่สู้หรือสู้

มันเยอะใช่ไหมแกก็พยายามหนีก็วิ่ง
นู่นนะพี่ถึงสี่แยก คำถามคือสาเหตุที่อีกฝ่ายทำร้ายร่าง
กายนายแจ็คเกิดขึ้นได้อย่างไรโดยเพื่อนของนาย
แจ็คบอกว่าน่าจะเกิดจากการเข้าใจผิดเรื่องของการ
ชู้สาวซึ่งวันเกิดเหตุเขาและเพื่อนอีก
สี่คนรวมถึงนายแจ็คได้พากันไปกินข้าวโดยมีผู้หญิงซึ่ง
เป็นเพื่อนอีกคนในกลุ่มไปด้วยและขอให้พาไปนั่งต่อ
ที่ร้านเหล้าจากนั้นอีกฝ่ายที่อ้างว่าคบหากับ
ผู้หญิงคนดังกล่าวได้เข้ามาหาเรื่อง
จะพยายามอธิบายว่าไม่ใช่แฟนกันเป็น
เพียงเพื่อนแต่อีกฝ่ายนั้นก็ไม่ฟัง

จากร้านและรุมทำร้าย คือเขาน่ะเดินเดิน
คือกูใส่เลยนะครับคือเหมือนว่าจะหาเรื่องเลย
กี่คนที่ล้อมพวกเราอยู่ ล้อมอยู่ประมาณหกคนครับประมาณหกคนได้หลัง
จากนั้นก็ผมก็ไม่รู้อะไรก็

ผมถือขวดมาฟาดหัวฟาดหัวเพื่อน
คล้ายว่าเขาจะมามีเรื่อง
เขาก็เลยชี้ใส่ใส่แจ็คคนที่
หนักว่าคล้ายว่าเหมือนว่า
ทำก่อนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แฟนเพื่อน
ก็เลยเมาผมลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วก็เลย
ในใจผมก็ต้องรีบตามหาแจ็คครับก็เลย
พากันตามหาแจ็คก็ตอนสุดท้ายก็เลยมา
เจอแจ็คอยู่ในสภาพนั้น
ความคืบหน้าทางคดีวันนี้ตำรวจสพเมืองอำนาจเจริญอยู่ระหว่างออกหมายเรียกตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
และรวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งจากการสอบถามร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่า
กลุ่มคนร้ายที่รุมทำร้ายบางส่วนได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้ว
ไม่ได้เดินทางมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะเร่งติดตามคดีนี้
เพื่อจับกลุ่มผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้ทั้งหมด
วิชัยแป้นจันลาถ่ายภาพนฤทธิบุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน